มาดูเรื่องของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์กันหน่อย

อาจารย์จะมาเจอกันเลยทุกวันพุธ

ต้องมาเจอกันทุกวันพุธเลยนะคะ
กับการคุยมันสไตล์อาจารย์เฉลิมชัย

การที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยววัดร่องขุนจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าที่หน้าวัดเขามีหุ่นไอรอนแมนยืนอยู่
ก็เลยจะกำชับให้บรรดา

เวลาโพสต์ท่าถ่ายรูปกับไอรอนแมน

แม่ผมไม่อยากว่า

แล้วก็พยายามเหนื่อยมากในการอธิบาย

และเอาเท้าขึ้นไปเหยียบหุ่น
นะหรือเหยียบเก้าอี้แบบนี้

โอ้โหท่านี้มันชอบเหลือเกิน

อย่าเอ็กอย่าเซ็ก

ใช่ค่ะถ่ายรูปได้ก็นั่งกอดคอเขาก็ยังพอได้นะ

พบปัญหานักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายภาพกับหุ่นไอรอนแมนตัวนี้
มีพฤติกรรมเข้าไปจับกอดจู

ส่วนใหญ่ที่พบจะเอาเท้าทั้งสองข้างขึ้นไปพาดบนพนักพิง
หรือว่าแขนบนเก้าอี้ของในลักษณะการนอนนะคะ
บางครั้งใช้ขาพาดไปที่ขาของหุ่นเหมือนนอน

เพราะว่านอกจากจะไม่เหมาะสมแล้วนะคะยังทำให้หุ่นได้รับความเสียหาย

หรือว่าสีอาจจะหลุดล่อนได้นะคะ
ต่างชาติได้เข้าใจในเรื่องวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยด้วย
และที่สำคัญอยู่ในเขตวัดค่ะ อืมนะครับ

เพราะเห็นว่าไอรอนแมนเป็นตัวละครในภาพยนตร์ต่างประเทศที่มีชื่อเสียงทั่วโลก
จึงนำมาสร้างประยุกต์ให้เป็นเทพพิทักษ์วัดร่องคุณ
และพิทักษ์ป่าไม้ด้วยเพราะเป็นสีเขียว
สร้างเสร็จเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนของ อ่า ปีเออ
ปีกว่าแล้วสร้างเสร็จมาปีกว่าแล้วนะครับ
แล้วก็อยู่ตรงนี้มานานนะครับ
แต่ก่อนอาจารย์ก็เห็นคนที่มาโพสต์ถ่ายรูป
ก็จะเอ็กเซ็กหน่อยเอาขาพาดเอาแขนพาดอะไรอย่างนี้นะครับ
อาจารย์เขาจะให้ลูกศิษย์นะลูกศิษย์วัด

พอเห็นนักท่องเที่ยวทำท่าไม่ดีปี๊ด